หญิงชาวลาวที่เธอมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำงานพาไปทำงานที่ไหนได้อะ

เอ้า ตำรวจยังไม่จับผู้ก่อเหตุนะบอกยังสอบสวนไม่เสร็จครับ
พี่น้องนะครับเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนี่ที่นั่งอยู่เนี่ย
สัญชาติลาวครับเข้ามาขอความช่วยเหลือจากทีมงานสายใหม่ต้องรอด
หลังจากผู้หญิงเนี่ยนะคนน้องเนี่ย
ถูกนายจ้างเอาปืนขู่แล้วข่มขืนกระทำชำราวครับ

นายจ้างบอกว่าเป็นงานขายอาหารนะอยู่แถวนนทบุรี
แล้วก็มีรูปลงด้วย ขายข้าวหมกไก่ โอ้ในรูปข้าวหมกน่ากินทีเดียว นี่ อ่า
คือจะสมัครงานใช่ไหมคะ ครับจะ สมัครงานค่าจ้างค่าแรงเนี่ย
ให้เดือนละเก้าพันถึงหมื่นสามนะมีที่อยู่ให้ด้วย
แล้วก็มีค่าอาหารให้ด้วยเธอตัดสินใจไปเจอเขานะครับ
สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา หลังจากไปพบก็เข้าไปที่ที่พัก
ทันใดนั้นทันใดนั้นนายจ้างแม่นะครับ ลงมือเอามีดจี้คอแล้ว
ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่ครับแล้วเอามือถือเข้าไปด้วยฮะ
นอนตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปนอนข้างนอกเพราะว่าน้องก็เห็นบ้านเขาเขา
ครับ น้องก็บอกว่าได้ค่ะตอนนั้นเขาบอกให้น้องไปอาบน้ำ
พอสักพักเขาเข้ามาน้อง น้องแบบจะไปอาบน้ำนะเขา
ว่าเหมือนทำอย่างที่น้องพูดกระชากเขาก็นอนอะไรแบบนี้ครับ
เห็นว่ามียึดพาสปอร์ตยึดโทรศัพท์ยังไงนะครับ
ยึดตั้งแต่น้องมาครั้งแรกกับเขายึดเลยไม่ให้คุยกันอะไรแบบนี้
ครับยึดอะไรบ้าง ยึดโทรศัพท์แล้วก็พาสปอร์ตอยู่กับเขา
คุณผู้ชมดูน้องผู้หญิงเนี่ย นั่งคอตกเลย
สภาพจิตใจเธอย่ำแย่มากฮะ โอ้โห เนี่ยครับ
พี่สาวของผู้เสียหายเองก็รู้สึกผิดสังเกตที่ติดต่อน้องสาวไม่ได้
มือถือมันเอาไปไง พยายามแชทหาในจ้างแต่ก็ไม่มีการตอบกลับครับ
เชื่อว่าสงสัยเกิดเรื่องไม่ดีแล้ว มันเลยไปตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่เข้าไปรับตัวผู้เสียหายนะครับได้ในวันเดียวกันนั่นแหละ
แล้วพาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วส่งตัวไปตรวจร่างกาย
ส่วนการดำเนินคดีนายจ้างเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนตามขั้นตอน
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยนะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุใช้ทั้งมีดและปืนขู่ฮะ นะฮะ
ตอนไปขอความช่วยเหลือเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นจะกระตือรือร้นเลย
หรือว่าเห็นเธอเป็นแรงงานต่างด้าว ล่าสุดนะครับ
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากสายใหม่ต้องรอดใช่ไหม
แล้วก็มีผู้นำท้องถิ่นนะครับมาร่วมด้วยลงพื้นที่ชุมชนโรงกระโจมที่บางบัวทอง

ไปเจอกับพ่อของนายจ้างคู่กรณีนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายไม่อยู่บ้าน
ก่อนอันนี้ลูกเคยนะ จ้างคนมาทำงานแต่ไม่เคยเห็นว่ามีปัญหาอะไรนี่
ขายข้าวหมกไก่จริง อ๋อหาลูกหาลูกจ้างอยู่จริง เออเขาขายเออเขาขายอยู่แล้วก็ทำ เออ
นี่เขาก็เขาผมเห็นนะ
ผมก็ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทำอะไรมันมากไปกว่านี้
เพราะว่าเขามีบัตรไหมอะไรไหม ผมเคยเตือนเขาจริงจริง ครับครับ
รับมาเยอะแล้วเคยเกิดเหตุแบบนี้ไหมคะ ไม่มีเหตุแบบนี้ไม่มีเลย
ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน ซึ่งหลังเขาหายไปกี่วันแล้วครับป้าครับ
ตัวบางยาเขาเขาไม่ไม่อยู่บ้านกี่วันแล้ว
ลูกชายเหรอ ใช่ผมมาผมก็ไม่เจอแล้ว ครับ วันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้เมื่อวาน ผมมาเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้ฮะก็ไปหาร่องรอยนะครับ
จะเอามาประกอบเป็นข้อมูลขณะที่นายจ้างผู้ต้องสงสัย
เป็นผู้ชายอายุสามสิบสี่ปีครับนะฮะขณะนี้ไม่อยู่ในชุมชน
คาดว่าจะไปกบดานที่อื่นครับ